ลูกค้าคนนี้ค่ะเขามาซื้อชาเย็น
แล้วปรากฏว่าพนักงานทอนเงินผิด
พอพนักงานรู้ว่าทอนผิดรีบทอนเงินให้ใหม่แล้วขอโทษ
แต่ดูสิ่งที่ลูกค้าเขาทำกับพนักงานค่ะ

ใช่ถึงแม้ว่าจะไม่เห็นภาพนะ
ไม่เห็นหน้าตอนที่ด่าพนักงานชอ

เพราะว่าอันนี้พนักงานเขาตั้งกล้องแงนเอาไว้นะ

เรื่องนี้มันเกิดขึ้นตอนแปดโมงครึ่งของเมื่อวานนะคะ
ในร้านกาแฟแถวเพชรกะเสม

ชาเย็นแก้วหนึ่งสี่สิบห้าบาท
แล้วลูกค้าจ่ายตังค์มาให้แบงค์ร้อยกับเหรียญห้า
แปลว่าเขาต้องได้ตังค์ทอนหกสิบบาทถูกไหม

อยากได้เป็นแบงค์ยี่สิบสักสามแบงค์เลย
ใช่แต่ว่าพนักงานทอนตังค์ผิด

ห้า บาท เพราะว่าพนักงานก็คงเข้าใจว่าเป็นแบงค์ร้อย
ตอนที่รับเงินมาคงไม่ได้ดูว่ามีเหรียญห้าบาทอยู่ด้วย
ทีนี้พอพนักงานเขารู้ว่าเขาทอนตังค์ผิดปั๊บ
ก็เลยรีบทอนเงินให้ใหม่คือทอนให้เพิ่ม

ลูกค้านะไม่ยอมออกจากร้านนั่งจ้องพนักงานตาเขมงเลยนะ

ใช่ทีนี้พอจ้องจ้องอยู่เนี่ย

ลูกค้าเลยลุกขึ้นมาโวยวายแล้วก็ไล่คนอื่นออกจากร้าน

เมื่อกี้ที่เปิดเสียงให้ฟังให้ฟังแค่แป๊บเดียวนะไม่ถึงนาที
แต่จริงเขาด่ากันอยู่ยี่สิบนาทีค่ะคุณผู้ชม
พนักงานก็ไม่ไหวเหมือนกันต้องโทรแจ้งตำรวจค่ะ

เรื่องต้นตอนนี้ทางร้านเขาก็ไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้แล้วนะ
แล้วก็อยากฝากถึงลูกค้าทุกคนว่า

คือพวกเราทำอาชีพบริการก็จริง
ต้องอดทนต้องอดกลั้นต้องใจเย็นต้องบริการให้ดี
แต่กรณีนี้คุณลูกค้าคะคุณลูกค้าขา
คืออย่าใช้คำพูดรุนแรงกับเรามากได้ไหม
พนักงานบริการไม่ได้มีหน้าที่รองรับอารมณ์คุณลูกค้านะ
อยากให้คุณลูกค้าช่วยเข้าใจด้วย
นะฮะใจเย็นกันนะคะ